สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
กลางสัปดาห์แล้วฝนยังคงทรงตัวมีฝนตกลงมาสลับกับแดด
แต่ว่าวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปฝนจะเพิ่มมากขึ้นค่ะ
เนื่องจากลมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าลมฝนประจำฤดูยังคงทำงานได้ไม่เต็มที่ในวันนี้
แต่วันพรุ่งนี้จะมีกำลังแรงขึ้นและจะทำให้เกิดฝนได้ยาวจนถึงช่วงสุดสัปดาห์ค่ะ
เฉลี่ยของฝนวันนี้อยู่ที่ร้อยละสามสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่ตกที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันรวมถึงริมฝั่งของภาคตะวันออก
วันนี้คลื่นค่อนข้างสูงนะคะสองเมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
มีฝนลงมาดับร้อนแบบนี้อุณหภูมิวัดได้เฉลี่ย ยี่สิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
แต่ถ้าจุดไหนไม่มีฝนค่าดัชนีความร้อนอาจจะสูงถึง สี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ
กรุงเทพมหานครฝนเพิ่มขึ้นที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ระมัดระวังปัญหาน้ำรอการระบายด้วย
ติดตามเรื่องของพยากรอากาศอย่างใกล้ชิดช่วยให้วางแผนการเดินทางได้ดียิ่งขึ้นนะคะ